ตอนที่คุณแม่ล้มป่วยแรกเลยเห็นบอกวิ่งไปหาคุณหมอ

ทำไมกุ้งกิ๊งถึงคิดว่ากุ้งกิ๊งอยากให้ไตคุณแม่ล่ะ
แม่ก็ไม่สบายแม่ก็หายใจไม่ออกค่ะ
กุ้งกิ๊งเห็นแล้วรู้สึกยังไงอะคะ?

กุ้งกิ๊งไม่กลัวเหรอคะเหลือไตอยู่อันเดียว

ไม่เสียดายเหรอมันของของเรานะ

ไม่กลัวค่ะ
ยินดีและเต็มใจที่จะให้คุณแม่
คุณแม่คะพอได้ยินว่าเขาอยากให้ไตคุณแม่

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ

เพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ใจนะครับ

หรือคนที่กำลังหมดหวัง
ในชีวิตทั่วประเทศนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

และตอนนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงพิเศษนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงค่ะ

นักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะคะก็
ทำความรู้จักกับคุณผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เรียกได้ว่า

ไม่ได้ลำบากลำบลอะไรจนคุณแม่ล้มป่วยลง

รวมถึงบ้านช่องด้วยเพื่อประคองชีวิตคุณแม่

ครับตอนนี้เราไปพบกับภาพชีวิตของเธอกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับเชิญครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวี นามสกุลศาสนะ ชื่อเล่นชื่อกุงกิ้ง อายุ เก้า ขวบ อยู่โรงเรียนจันเจริญอยู่
ชั้นป สี่ ค่ะ ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดสามคนค่ะ มีพ่
เป็นเด็กดีค่ะ ช่วยพ่อแม่

รักแม่มากค่ะถ้าเราร้องไห้เห็นนี่ไม่ได้เลย

ฉันเป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
เริ่มต้นก็มาจากความดันสูง

เขาก็พาไปโรงพยาบาลหมอก็วินิจฉัยว่า
เป็นความดันสูงเฉียบพลัน

แต่เส้นสมองไม่แตกแต่มันไปลงไต
ทำให้ไตหยุดทำงานเฉียบพลันค่ะ

ต้องขายบ้านมารักษาตัวเพราะว่า

อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะสามครั้ง

เป็นอยู่อย่างนี้มาประมาณเกือบปีค่ะ

ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขา
รวมก็น่าจะเหยียบแสนได้ค่ะ

แต่พอมาวันหนึ่งนอนอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ

ก็เลยแบบคิดในใจว่าต้องสู้
ทุกวันนี้ล้างไตวันละสี่ครั้งค่ะล้างทางช่องท้องค่ะ
เวลาไม่สบายนะคะเก๋งเขาก็จะมาช่วย ดูแลทุกอย่าง
แล้วก็ ล้างไตเนี่ยเขาก็จะมาล้างให้
รู้สึกภูมิใจมากค่ะไม่ต้องให้แม่ทำเองเดี๋ยวแม่เหนื่อยค่ะ
ตอนที่เข้าโรงพยาบาลหนักทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วลูกก็ต้องหยุดโรงเรียนไปเฝ้าแม่ตอนนั้นก็ยังเล็กอยู่
บอกเขาเป็นเด็กดีมากเนี่ยเรียนก็ดีแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนะ
ไม่เคยมีเวลาเล่นกับเพื่อนโทรศัพท์ก็ไม่เคยมีเวลาเล่น
ตอนปิดเทอมก็ไปช่วยขายของทุกวันเดือนวันละห้าสิบบาท บางทีก็ได้สามสิบบาท
อยู่บ้านก็กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าตากผ้าจะไม่ยอมให้แม่ทำเลย
ถ้าแม่ลุกขึ้นทำก็บอกแม่นั่งเดี๋ยวกิ้งทำเอง
พ่อของหนูชื่อบอยค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี พ่อเป็นคนทำงานหนักมากค่ะ
ทุกวันนี้ผมทำงานทั้งสองที่ ตอนกลางวันผมทำงานโรงงานบรรจุก๊าซลงถัง
ตกเย็นหลังเลิกงานก็ต้องไปหางานเล่นดนตรีหารายได้เสริมกว่าจะถึงบ้านก็ตีหนึ่งกว่าๆ
ตื่นหกโมงเช้า ต้องไปทำงานต่อ
สาเหตุที่ผมทำงานหนักเพราะว่าผมประสบปัญหาภรรยาป่วย
ต้องไปยืมหนี้ยืมสินเงินนอกระบบ
ทุกวันนี้ต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ใช้สินที่เรายืมเขามา
ไม่ท้อครับเพราะมีลูกเป็นกำลังใจครับ
ลูกเป็นหัวแก้วหัวแหวนที่ทำให้ผมมีกำลังที่จะสู้ชีวิต
ทำมาหากินโดยที่ไม่ท้อไม่ถอย
ต่อให้ผมลำบากขนาดไหนผมก็ต้องทำเพื่อครอบครัวครับ
กุ้งกิ้งถึงอยากมาออกรายการร้องได้ให้ล้านคะ
หนูก็อยากให้พ่อรู้กับแม่ค่ะ ว่าหนูสู้เพื่อแม่กับพ่อได้ค่ะ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ได้ครับ ร้องได้

มาพบกับน้องกุ้งกิ๊งหนูน้อยผู้ไม่เคยหมดหวังขอสู้สุดพลังเพื่อไตของแม่ครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีครับตรงกลางเลยครับน้องกุ้งกิ๊ง
วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะในครอบครัวมีกันอยู่สามคน
วันนี้ก็มาสามคนนะคะมากับคุณพ่อบอยแล้วก็คุณแม่กุ้งนะคะสวัสดีนะคะ

กุ้งกิ๊งตอนที่คุณแม่ล้มป่วยแรกเลยเห็นบอกวิ่งไปหาคุณหมอ

ทำไมกุ้งกิ๊งถึงคิดว่ากุ้งกิ๊งอยากให้ไตคุณแม่ล่ะ
แม่ก็ไม่สบายแม่ก็หายใจไม่ออกค่ะ

กุ้งกิ๊งไม่กลัวเหรอคะเหลือไตอยู่อันเดียว

เสียดายเหรอมันของของเรานะ
แล้วหมอต้องผ่าอีกกุ้งกิ๊งไม่กลัวเหรอ?

ยินดีและเต็มใจที่จะให้คุณแม่
แล้วคุณหมอตอบกับกุ้งกิ๊งมาว่าไงคะ?

พอคุณหมอตอบมาว่างั้นกุ้งกิ๊งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจค่ะที่ไม่ได้ให้ใจแม่ค่ะ
ถ้ากุ้งกิ้งโตพอในวันหนึ่ง ที่จะให้คุณแม่ได้
ได้ถามคุณหมอไหมว่าอีกกี่ปีหนูถึงจะให้คุณแม่ได้อะไรแบบนี้ลูก

แต่ถ้าวันหนึ่งวันนั้นมาถึงที่จะพอให้คุณแม่ได้

กิ๊งยังยินดีที่จะให้คุณแม่ไหม ค่ะ

คุณแม่คะพอได้ยินว่าเขาอยากให้ไตคุณแม่คุณแม่รู้สึกไงคะ
ไปเลยค่ะ แบบลูกยังเล็กอยู่อะค่ะ

ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งถึงเวลาที่เขาโตพอที่สามารถจะให้ไตกับคุณแม่ได้

ไม่ค่ะ เพราะอยากให้ลูกอยู่นานแข็งแรงอะค่ะ
แก่แล้วก็ไม่อยากจะเอาของลูกค่ะ
การจะให้ไตนี่ก็ไม่ได้ว่าให้กันได้ง่ายคุณป่า
ต้องมีการตรวจค่าไตด้วยว่าตรงกันไหม
บางทีเป็นพ่อลูกกันหรือว่าเป็นญาติกันบางทีก็ยังไม่ได้
มันแล้วแต่แล้วแต่กรณี
แต่ว่าถ้าให้เนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์ทั้งคู่
คุณแม่ก็จะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์

เพื่อนผมมีก็ตัดไตไปข้างหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทำงานหนักไม่ได้

ก็เป็นความทราบซึ้งนะคุณแม่นะตอนนั้นยังเล็กอยู่เลย
แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะให้ไตของคุณแม่
หลังจากนั้นมาก็ผ่านเวลามา
คุณแม่ก็มีขั้นตอนที่จะบรรเทาเบาบางอาการต่าง

ต้องทำวันละกี่ครั้งนะคะคุณแม่

ถ้าขาดแล้วมันก็อาการจะออกมาเลยค่ะ

เฉลี่ยหารดูแล้ว ทุกหกชั่วโมงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ

ถือว่าเป็นอาการป่วยที่ โหดอยู่ในขั้นตอนของการดูแลตัวเองในแต่ละวันนะคุณแม่
คนที่โหดอีกคนนึงเลยที่จะต้องเป็นผู้นำครอบครัว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นห่วงภรรยาเป็นห่วงลูก
ไหนจะเรื่องงานที่จะต้องทำอีกหลายอย่าง
คุณพ่อเครียดอะไรบ้าง
เครียดเครียดที่ว่า จะหาเงินตรงไหนให้มันพอใช้พอกินนะครับ
เห็นบอกว่าตอนก่อนก่อนที่จะขายบ้านมีเรื่องปิดบังภรรยานั่นคือเรื่องหนี้สิน
ใช่ครับผมไปกู้ยืมนอกระบบมาครับ แล้วเขามาทวง

กู้มาระยะเวลาน่าจะร่วมปีนะฮะ
ร่วมปีก็ปิดบังภรรยาไว้ คือไม่อยากให้ภรรยาไม่สบายใจ ใช่ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ภรรยาล้มป่วยแรก

ทีนี้ก็เลยจับมือปรึกษากันว่าจะต้องขายบ้าน
ปรึกษากันว่ามันเป็นวิธีทางออกที่ สุดสุดท้ายแล้วที่เราจะไม่มีที่อยู่อาศัย
แต่เราก็เอามาให้มันผ่านพ้นวิกฤตที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไป
ก็เลยตัดสินใจขายแล้วก็มาใช้หนี้ใช้สิน

ขายบ้านแล้วก็ปลดหนี้ไปได้

ใจหนึ่งเสียดายนะครับแต่อีกใจนึงว่า วันนี้บ้านที่อยู่เนี่ยมันไม่มีแต่อีกวันนึงเนี่ย
เราสู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีบ้านที่เราเคยอยู่กลับมาหาเราครับคิดแบบนี้ครับ
พี่บอยเทียบกันกับครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ที่พบกัน ได้นอนบ้างหรือยัง

เมื่อกี้ยังคุยกับคุณเป๊กกี้อยู่เลยบอกแอบมองคุณพ่อบอยบอกนี่ทำไมวันนี้ดูดู

ที่ผ่านมาเนี่ยคือทุกวันเลยครับสะสมมาทุกวัน

ก็กลับบ้านตีหนึ่งครึ่ง กว่าได้นอนตีสองตื่นมาอีกทีหกโมงกว่าเจ็ดโมงครับเนี่ยฮะ

บอยใช้ชีวิตอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
นานแล้วครับ นานตั้งก่อนที่แฟนป่วยครับ ก่อนหน้านั้นอีก
ก็อยากจะบอกว่าเป็นห่วงนะคะรักษาสุขภาพแต่ว่าทีนี้ก็ไม่มีวันหยุดเพื่อให้ได้รักษาสุขภาพเลยเมื่อใดก็ตามที่หยุดมันก็จะเข้าสู่ลูปเดิมคือชักหน้าไม่ถึงหลัง

นะพี่นะ พี่กุ้งค่ะอยากจะบอกอะไรกับสามีบ้าง
ก็บอกว่ารักเขาอะค่ะ สงสาร ให้สู้สู้สู้อะค่ะ
ผมจะบอกเขาเสมอนะครับว่าพี่เก่งไหม
เขาไม่ถามทุกวันเลยค่ะว่าเก่งไหมถามอย่างนี้
ก็คือเอาเงินมาให้เขาว่าตอนเลิกงานเนี่ยเอานำเงินนะ เป็นไงพี่เก่งไหม
เขาก็ตอบแล้วก็สบายใจเหมือนได้กำลังใจ
เราก็อยากให้เขามีกำลังใจว่าเงินเข้าบ้านแล้วนะ
ก็กระตุ้นเขาด้วยให้เขา คือจิตใจจะได้เฟื่องฟูว่าเออเราไม่อดนะ
ให้เขามีจิตใจสู้ไปอีกวันนึง ประมาณนี้ครับ
กระตุ้นซึ่งกันและกันด้วยคำชมว่าเก่ง
ภรรยาก็เก่งที่ต่อสู้โดยการล้างไตวันละสี่ครั้ง
พี่เองก็เก่งที่ออกไปทำงานทั้งวันได้นอนวันละสองสามชั่วโมง

และอีกหนึ่งเก่งในบ้าน ก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วกุ้งกิ๊ง
กุ้งกิ๊งก็เก่งค่ะพี่เป๊กปรบมือให้กุ้งกิ๊งก่อนเลย
เก่งในที่นี้หมายความว่าเก่งรักคุณ

เก่งในการคิดที่จะดูแลครอบครัวและเสียสละอยากมอบใจให้กับคุณแม่
และอีกหนึ่งเก่งเลยที่สำคัญกุ้งกิ๊งสมัครมาในรายการของเรา
เพื่ออยากจะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่โดยการมาร้องเพลง

ครั้งที่แล้วได้ไปเท่าไหร่แล้วคะคนดี

ตะโกนแบบฮึกเหิมหน่อยสิคะพร้อมหรือยัง

ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่กระบวนการแข่งขันกันต่อไปนะครับ

ตอนนี้มีอยู่แล้วสองหมื่นบาท

ที่มีเอาไว้ให้ทั้งหมดหกแผ่นเลือกใช้ได้สามแผ่น

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
มันอาจมีที่เราดูว่าลูกตัวลูกปรับเดิม
เป็นไงคะตัวเล็ก คุ้นๆค่ะ คุ้นๆค่ะ แค่คุ้นๆเนี่ยมัน จะไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่นะก็ตอนนี้สถานการณ์ของกุ้งกิ้ง น่ากลัว
ตอนนี้กุ้งกิ๊งมีสิทธิ์ที่จะหยุดก็ได้เพราะว่ามีเงินอยู่แล้วสองหมื่นบาท
แต่ถ้าอยากจะสู้ต่อก็บอกว่าสู้นะครับแต่ถ้าเกิดสู้แล้ว ร้องผิดขึ้นมาสองหมื่นที่มีอยู่
เหลือแค่หนึ่งหมื่น นะครับแต่ถ้าทำได้ร้องถูกหมดก็ได้สี่หมื่น นะ ตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
กุ้งกิ๊งครับตกลงว่าเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
สู้แล้วตัวช่วยล่ะครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงนี้นะครับ
จาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
น้องกุ้งกิ๊งครับแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก
กุ้งกิ๊งเลือกแผ่นไหนครับ

หก ถามก่อน อยากรู้

มีคนแถวนี้บอกนะว่าเลขหกนะ

หก คือเราบอกกันว่าเอาหกเอาหก

ว่าถ้าใช้ตัวช่วยแผ่นแรกจะใช้หมายเลขหก

ข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต